เหตุนี้ยังกลับไปออกศึกออกรบนะคุณ
เปลี่ยนถนนเป็นสนามรบแล้วก็มาหมดเลยคุณผู้ชม
คิดดูนะเกือบตีสองชาวบ้านชาวช่องเขาจะหลับจะนอน
แต่เสียงมันดังอยู่กลางถนนเพราะอะไร
มีดมาไม้มาอาวุธอื่นมา
วัยรุ่นทำร้ายคู่อริกันเป็นสิบเลยค่ะ

เนี่ยมอเตอร์ไซค์สิบกว่าคันแต่ละคันก็มีคนซ้อนสองคนสามคน
นับดูเนี่ยวัยรุ่นประมาณยี่สิบกว่าคนค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วอาวุธครบเลย
มีดก็มีไม้ก็มาระเบิดปิงปองด้วย
ถล่มกันกลางถนนเห็นไหมเนี่ยวิ่งไล่กันอยู่แบบนี้ค่ะ
เสียงดังสนั่นเลยนะเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์เกือบตีสอง
บนถนนปฐุมธานีรังสิตที่ตำบลบางปรอก

อายุก็ตั้งแต่สิบหกไปจนถึงยี่สิบปีอยู่ในซอยวัดบางโพ
กลุ่มวัยรุ่นที่โดนทำร้ายเนี่ยนะคะเล่าให้กับตำรวจฟัง
บอกว่าพวกผมเนี่ยโดนกลุ่มวัยรุ่นที่ไม่รู้จักกัน
พวกนั้นน่ะคุณตำรวจเขามากันยี่สิบกว่าคน

ไล่ทำร้ายพวกผมปลาระเบิดปิงปองมาด้วย
หลายลูกด้วยนะทีนี้กลุ่มวัยรุ่นที่โดนทำร้าย
เขาก็เลยหนีหลบมาในซอยค่ะ
ก็โดนตามล่าเลยมีอาวุธมีดมีไม้มารุมทำร้าย

โดนฟันโดนแทงเข้าที่กลางหลังได้รับบาดเจ็บคนนึง
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์พังหนึ่งคัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาตัวคนเจ็บที่โดนฟันคนนี้ค่ะ

กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นเนี่ยเขาก็ขี่รถหนีมุ่งหน้าไปทางแยกสันติศุกร์
ทีนี้ตำรวจก็เลยถามกลุ่มคนเจ็บว่าอ้าว
น้องเหตุที่มันทะเลาะกันเนี่ยที่มันมาทำร้ายกันเนี่ยมันมาจากอะไร

พี่ตำรวจผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไร
แต่ที่แน่ผมขับรถสวนกับกลุ่มเขา
แล้วหลังจากนั้นเขาก็มาลุมทำร้ายผมเลย

บอกว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยนะมันก่อเหตุอุกอาจแบบไม่กลัวกฎหมายเลย
อาจจะมีลูกหลงไปโดนชาวบ้านที่เขาไม่รู้อิโน่อีเหน่ด้วย

เพราะว่าเอาระเบิดปิงปองปลาใส่หลายลูกนะคะ
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าอยากให้ตำรวจ
มาจับกลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุแบบนี้

แล้วชาวบ้านเขาเดือดร้อนตีสองคนจะหลับจะนอนค่ะ